เมื่อวานนี้นะคะมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะ
ได้จัดพิธีพระราชทันปริญญาบัติค่ะ
ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขึ้นนะคะ
ซึ่งมีคนบันเทิงคุณผู้ชม
อย่างนักร้องซุปเปอร์สตาร์เบิร์ดทงชัยค่ะ
เข้ารับพระราชทานปริญญาศึกษาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิติมศักดิ์ค่ะ
ดนตรีคีตสินสากลศึกษานั่นเอง
เรียกว่าพี่เบิร์ตนะคะเป็นดรอย่างเป็นทางการแล้วก็ว่าได้นะ
ซึ่งก็มีงานเลี้ยงฉลองบัณฑิตกิติมศักดิ์ค่ะ
จากนั้นค่ะดรพี่เบิร์ตค่ะ
เปิดใจกับสื่อมวลชนอย่างเป็นกันเองสุดเลยนะว่าโอ้โห
พี่เนี่ยปลื้มใจแล้วก็เป็นสิ่งภูมิใจอีกสิ่งหนึ่งในชีวิตเลยนะ
เจ้าตัวค่ะอยากจะมอบปริญญาใบนี้นะ
ให้เป็นของขวัญแก่ทุกคนที่คอยสนับสนุนเขาค่ะ
อยากให้คุณพ่อคุณแม่ที่มองลงมาจากที่ไหนสักแห่งเนี่ย
ภาคภูมิใจไปกับเขาด้วยนะคะ
นอกจากนี้ค่ะพี่เบิร์ตนั้นยังได้อัปเดตถึงผลงานในวงการบันเทิงค่ะ
อัลบั้มใหม่แล้วก็คอนเสิร์ตนะคะ
เหลือเกินอยากจะให้เกิดขึ้นภายในปีนี้นี่แหละนะ
เจ้าตัวค่ะบอกว่าอยากให้แฟนเพลงได้มีความสุขกันอีกครั้งนึง
เดือนเมษาเนี่ยก็จะปล่อยให้ได้ฟังกันนะคะ
ส่วนคอนเสิร์ตค่ะก็ราวเดือนพฤศจิกายนนั่นเอง
เจ้าตัวค่ะตั้งใจทำทุกอย่างอย่างเต็มที่
รวมไปถึงฝากความห่วงใยไปถึงทุกคนด้วยนะคะ
มันภูมิใจมันซึ้งใจที่พี่ก็มา

คือพี่ได้มาอาศัยในวันเวลาดีของทางมหาลัยเขาด้วย
แก้นี้มันไม่ใช่ของพี่เบิร์ตคนเดียว

เพราะว่าได้ก็เพราะว่าเป็นงานแล้วก็ทุกคนได้เห็นงานของเรา
กระเป๋าอปริญญาที่ตั้งที่โกรธแม่อีกข้างครับ
นี่ก็เป็นรางวัลอีกรางวัลหนึ่งของพวกเรานะของพวกเรานะ
ครับที่ที่จะสอนให้เรารู้ว่าเราต้องพูดดีคิดดีและทำดี
พี่เบิร์ตจะไม่หยุดเลยคอนเสิร์ตที่มีแน่นอน
November ที่จะมาถึงนี้ก็คือพฤศจิกา
อยากให้พวกเราทุกคนกลับมามีความสุขเป็นอีกครั้งหนึ่ง
อยากให้วงการเพลงของเราที่มันนิ่งนะครับ
กลับมาฟื้นฟูพวกเราขอให้คนไทยนะครับ
ต่อให้เป็นญาติ ญาติผู้ใหญ่ของโควิดก็เอาเราไม่อยู่ถ้าผมว่าเรามีวินัยดีครับ โอ้โห ยินดีกับพี่เบิร์ดอีกครั้งหนึ่งนะ คะ จะบอกว่าพี่เบิร์ดเนี่ยอยากเจอแฟนเพลง แฟน เพลงก็อยากเจอพี่เบิร์ดเหมือนกันนะคะสังเกตดูนะในวงสัมภาษณ์มันมีแต่ความสนุกสนานนะ เมื่อ เจอผู้ชาย ยอดเลยค่ะ อืม ค่ะนิ้ว ค่ะ